อาจารย์สุภาพคลิกขจายก็จะวิเคราะห์ต่อเนื่องถึงกรณีที่มีกระแสข่าวออกมา
มีข่าวลือออกมาเรื่องของการตบทรัพย์
จากกรณีที่อธิบดีกรมน้ำบาดานได้มีการเปิดเผยมา
บอกว่าอนุกรรมาธิการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปีหกสี่เนี่ย

เรื่องนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อฟังกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันเลยนะครับเชิญครับอาจารย์ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับขอเอาเรื่องอาจจะหนักๆไปหน่อยสำหรับช่วงวันหยุด
แต่ว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปเฉย
ไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นข่าวในลักษณะดอกไม้ไฟ
คือวูบวาบขึ้นมาแล้วก็หายไป
โดย สังคมไม่ได้อะไรเลย
ฉะนั้น ข่าวนี้อยากจะบอกว่าเป็นข่าวที่เราต้องติดตาม
เพราะข่าวนี้ไม่ใช่เป็นข่าวที่มีรายงานว่า
ไม่ใช่ข่าวที่แหล่งข่าวกล่าวว่า
แต่เป็นข่าวที่ออกมาเปิดโปรงเปิดเผยจากบุคคลระดับอธิบดี
คืออธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลชื่อศักดาวิเชียรศิลป์
แล้วระบุชัดเจนด้วย
ประเด็นก็คือว่า เมื่อมีข่าวออกมาจากปากของคนระดับอธิบดี

มีคำยืนยัน มีการออกมาจากปากคนที่มีวุฒิภาวะที่เป็นอธิบดี
ฉะนั้นข่าวแบบนี้ไม่ใช่ข่าวโคมลอยหรอกครับ
สำคัญว่า เรื่องนี้จะเดินหน้ายังไง
ผมถึงบอกว่าปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปเฉยไม่ได้
ถ้าดูทิศทางข่าวที่มันจะเกิดขึ้น มันจะไปยังไงต่อ
เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในสภา แน่นอนครับต้องดูท่าทีของประธานสภา
ประธานสภาคือคุณชวนหลีกภัย
ถ้าดูท่าที ทัศนะของคุณชวนเนี่ย
เมื่อวานนี้มีข่าว มีข่าวออกมาว่าคุณชวนให้สัมภาษณ์
แล้วหนังสือพิมพ์มาพาดหัวว่า ชวนเชื่อสอสอตบทรัพย์มีมูล
ฉะนั้น ประธานสภาก็เลย จะให้คณะกรรมาธิการชุดหนึ่ง
เป็นคนเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
คณะกรรมธิการชุดนี้คือคณะกรรมธิการกิจการสภา
เรื่องอะไรก็ตามแต่แต่เป็นเรื่องกิจการของสภา
เกิดขึ้นภายในสภาเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการชุดนี้

ทีนี้ถ้าถามว่าหน่วยงานภายนอกล่ะ
หน่วยงานภายนอกที่จะยื่นมือเข้าไปกับเรื่องนี้ได้
ก็คือปปชครับ
ปปช ถ้าเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็พบว่ากระทำดังกล่าวจริง
ก็ต้องดำเนินการ ให้เด็ดขาด
ลองฟังวาทะจากคุณชวนเมื่อวานที่ท่านพูดเรื่องนี้

สมมุติว่ามีการยืนยันข้อมูลชัดเจน
ถ้าอธิบดีกรมทรัพยากรบานน้ำบาดาลพูด
แล้วก็คงจะยืนยันได้
ทีนี้ปัญหาก็คือเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร
ดังนั้นกรรมธิการกิจการสภาก็ต้องดูว่า
เขาสามารถหาข้อมูลได้แค่ไหนเพียงใด
แล้วก็จะรายงานให้สภาทราบ
นี่นี่ท่าทีของประธานสภา ทีนี้ ถัดมา สำคัญก็ต้องตามดูว่า
อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ที่ออกมา โพล่งเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
ท่านจะเอายังไงต่อ ท่านจะกล้าให้ปากคำไหมล่ะครับ
จะกล้าให้ปากคำไหมว่าสอสอที่โทรศัพท์มา
ที่จะแลกเปลี่ยนเงินห้าล้านกับการผ่านงบประมาณของกรมเนี่ย
คนนั้นเป็นใคร แล้วมาถึงวันนี้
มีใครไปขอให้อธิบดีอยู่เฉยไหม
และถ้าสมมุติอธิบดีกล้าเปิดโปงออกมาว่าเป็นสสคนนั้นคนนี้
หลักฐาน ทางโทรศัพท์เนี่ยพิสูจน์ได้ไหม
แล้วที่ถัดมาก็คือ อธิบดีจะเดือดร้อนไหม
ใครจะปกป้องอธิบดีได้มีประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ เรื่องนี้จะจับใครดมไม่ได้หรือได้ไม่ได้เนี่ย
ภาพลักษณ์ของสภาเสียหายครับ
โดยเฉพาะในช่วงที่เขากำลังเรียกร้อง
อะไรหลายอย่าง จากตัวแทนนักเรียนนิสิตนักศึกษา ปัญหาดีอยู่แล้ว
เรื่องปัญหาทางการเมืองที่ผ่านมาเรื่องภาพลักษณ์ของสภา
เรื่องภาพลักษณ์ของนักการเมืองมีปัญหามาแล้วหลายเรื่อง
พอเรื่องนี้เกิดขึ้นมามันก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกว่า
อ้าว นี่มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ที่ว่าคนที่เป็นกรรมธิการพิจารณางบประมาณ เข้าไปเรียกร้องอย่างนี้
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยในวงการเมืองเขาก็รู้กันมาตั้งนานแล้วล่ะครับว่า
คนที่เป็นกรรมาธิการ วิสามัญพิจารณาพรบงบประมาณเนี่ย
เป็นคนที่ มีความสำคัญ เป็นสส ที่มีความสำคัญ
และสามารถที่จะหาผลประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม
จากการเป็นกรรมาธิการได้ ทางอ้อมก็คือว่า
สสที่เป็นกรรมธิการพรบงบประมาณเนี่ย
สามารถที่จะแปลงบประมาณ
เอาไปลงในพื้นที่เขตเลือกตั้งของตัวเองได้มากกว่าสสคนอื่น
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกเป็นที่รู้กัน
เพราะว่าค่าราชการระดับอธิบดีเขาเกรงใจ
เรื่องถนนหนทางอธิบดีกรมทางหลวงก็เกรงใจ
เรื่องบ่อน้ำอธิบดีที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็เกรงใจ
ฉะนั้นจะดึงงบประมาณไปเป็นประโยชน์ให้กับ ในพื้นที่เลือกตั้ง ได้มากกว่าสส คนอื่น บัญญัติใน มาตรา สามในรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้
กรรมธิการงบประมาณก็จะเป็นคนที่ ได้รับความเกรงใจ
จากข้าราชการตั้งแต่ระดับประหลัดกระทรวงระดับอธิบดี
มากกว่าสสที่ไม่ได้เป็นกรรมธิการงบประมาณ
สสก็ถึงพูดกันไงครับว่าในชีวิตการเป็นสสเนี่ย ขอให้ได้เป็นกรรมาธิการพิจารณางบประมาณสักครั้งหนึ่ง
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะเป็น กรรมาธิการงบประมาณได้ต้องเป็นสสอาวุโสครับ
แต่เดี๋ยวนี้สสสมัยแรกก็เข้าไปเป็นกรรมธิการงบประมาณได้แล้ว
ตามสัดส่วนตามโควต้าของการเมืองอันนี้ก็ ก็เป็นประเด็นที่ ผมคิดว่าเรื่องนี้สังคมควรจะได้คำตอบ
ว่าถ้าข้าราชการระดับอธิบดี ออกมาพูดอย่างนี้ แล้วมันจะไปถึงไหนเรื่องนี้ต้องตามครับท้ายผ่าน
ปิดท้ายจะขอขีดเส้นใต้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเลือกตั้งท้องถิ่น ที่ทำงานโดยตรงกับ ทราบปัญหา
ถามกันมาตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้เลือกตั้งท้องถิ่น
เมื่อปีกลายเขาบอกว่าภายในหกสามปีนี้จะได้เลือกตั้งท้องถิ่นอบจอบตเทศบาลเทศมนตรีทั้งหลายเนี่ย
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ยังไม่มีคำตอบครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ท่านดูในหัวข่าวนี้
กกตแถลงเดือดอัดบิ๊กป๊อก ท้ารัฐบาล แจ้งหนึ่งเดือนพร้อมเลือกตั้งท้อง
ที่เป็นข่าวนี้ขึ้นมาเพราะว่า มีกกตสองคนที่ท่านเห็นในภาพนะ
คือคุณประกรณ์ คุณประกรณ์มหันนบกับคุณทิติเชษฐ์นุชนาถ
แถลงด่วนอัดบิ๊กป๊อกอยากทำอยากท้ากกต.
อย่าทำให้กกตเป็นจำเลยสังคม ยันพร้อมจัดเลือกตั้งท้องถิ่นแล้ว
ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมเพราะว่ามหาดไทยจะบอกว่า

คราวก่อนบอกว่ากกตไม่มีงบ
กกตเขาก็ยันกลับมาว่าในงบของเขาไม่มีปัญหา
คราวนี้มหาดไทยบอกว่ากกตไม่พร้อม
เรื่องเกี่ยวกับการ การแบ่งเขต
สองคนนี้เขาก็เลยออกมายืนยันว่าให้บอกมา
เขาพร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งท้องถิ่น

อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าติดตามเพราะว่า
การไม่ยอมให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นถูกมองว่า

ส่วนกลางหวงอำนาจ คนในท้องถิ่นเขารออยู่

ประชาชนในท้องถิ่นเขารออยู่
ก็คอยดูต่อไปว่าเมื่อกกต.อัดกลับมาอย่างนี้

การเมืองของเที่ยงวันนี้ครับ
ประเด็นสองเรื่องนะฮะเป็นเรื่องร้อนแรงทั้งสิ้น

ช่วงนี้ก็ต้องจับตามองเรื่องความเคลื่อนไหว
ทางการเมืองในบ้านเราอย่างใกล้ชิดกันหน่อยนะฮะ